ส่วนเรื่องความรักของคนนี้ค่ะพี่นางค่ะคุณสิริพรอำไพพงศ์
คนยังตามกันอยู่แล้วก็คนยังให้ความสนใจนะคะคือแฟนคลับพี่นางเยอะ
คนก็ส่งกำลังใจให้กำลังใจแล้วก็ตามเรื่องราวของพี่นางอยู่นะคะ
เริ่มตั้งแต่ที่มีข่าวนะคะว่าสามีของพี่นางเนี่ย
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกบุญธรรม ถึงแม้ว่าทางสามีกับทางลูกบุญธรรมจะออกมาปฏิเสธก็ตาม
แต่มันก็มีเรื่องราวให้คนในโลกโซเชียลก็โอ้โหขุดคุยตามเรื่องนี้ให้อะค่ะ
เราก็เลยตามให้เรื่อยนะล่าสุดมีข่าวว่า
ทางพี่นางคุณสิริพรอำไพพงศ์เนี่ยนะคะได้ส่งน้องชายคือนายทองคำอำแคน
ไปเจรจากับอดีตสามีค่ะคุณโก้ธนชาติสุมโนมหาอุดม
ที่บ้านในซอยนวลจันทร์ไปเจรจาเพื่อแบ่งทรัพย์สินกัน
คือทรัพย์สินที่หามาได้ร่วมกันเนี่ยค่ะเจรจาจบลงด้วยดี
ต่างฝ่ายต่างไม่ติดใจอะไรกัน ฝั่งอดีตสามีได้รถฮุนไดไปหนึ่งคัน
รถเบนท์ไปหนึ่งคัน ฝ่ายพี่นางคุณสิริพรอำไพพงศ์เนี่ย
ขายบ้านสองล้านบาทให้อดีตสามีไปด้วยแต่บ้านหลังใหญ่นะ
เหมือนกับขายราคาถูกขายให้อดีตสามีไปอะอืมส่วนทางด้านของพี่นางเอง
ก็ได้คลินิกเสริมความงามบ้านพร้อมที่ดินจังหวัดอุดรธานีสิบสี่ไร่
รถยนต์สองคันสร้อยคอทองคำหนักสิบบาทพระพิคเนตเลี่ยมทอง
อดีตสามีของพี่นางบอกว่าส่วนตัวไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะจริงจริงแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ ส่วนเรื่องเงินในบัญชี
กับสลากออมสินก็จะคืนให้พี่นางทั้งหมด แล้วก็บอกว่าเคารพในการตัดสินใจของอดีตภรรยา
โพสต์ภาพปิดตาปิดปากแล้วก็ชูสองนิ้วภาพนี้ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าสื่อความหมายว่าอะไรเพราะว่าพี่นางบอกว่าไม่อยากจะพูดถึงแล้ว
แต่ก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจเยอะเลยนะคะเยอะมาก
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของคุณสิริพรอำไพพงศ์ตอนนี้เนี่ย
มันคล้ายกับเนื้อหาเพลงค่ะ ซิงเกิ้ลใหม่ของเจ้าตัวนะคะ เพลงอะไรฮะ
เอาเหรอฮะ มันก็อาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้นะ คนนี้ผัวเห่า
ใช่เพราะสองเดือนแล้วนะคะเพลงนี้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวปัญหาชีวิตรัก
มันเกิดขึ้นนานหรือยังไงแต่ว่ามันก็เพิ่งเป็นข่าวมาเร็วนี้
แต่ว่าทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าตัวลูกบุญธรรมกับตัวอดีตสามีเขาปฏิเสธ
ตัวคุณออนภาดวงดีหรือว่าออนที่เป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคุณสิริพรไปสนิทสนมกับผู้หญิงคนนึง
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ว่ามาหลอกหรือเปล่า
ตั้งแต่สนิทสนมกับผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนไปเหมือนกับถูกยุแย่ถูกอะไรแบบนี้ตลอด
บอกว่าคือพี่นางนี่เปลี่ยนไปเลย
แล้วก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ยุให้พี่นางเนี่ยขายทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อไปอยู่ต่างประเทศด้วยกัน
ผู้หญิงคนนึงคนนี้แต่ไม่รู้เป็นใคร
ทีนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับหมอดูคนหนึ่งเป็นหมอดูชื่อดังนะคะ
อยู่ในแวดวงดารานี่แหละค่ะแต่เขาบอกว่าขอไม่เอ่ยชื่อนะ
เดี๋ยวจะไปกระทบกับเรื่องราวข่าวคราวของคุณสิริพรนะคะ
เขาบอกว่าเขาเคยดูดวงให้พี่นางสิริพรอ่า
เขาเคยดูดวงตามวันเดือนปีเกิดเลยแล้วเขาก็เคยทำนายทายทักไปแล้วว่า
ดวงของพี่นางสิริพรเนี่ยตกอยู่ช่วงดาวเสาทำงาน
มีเหตุต้องถูกโกง ถูกหลอกถูกเอาเปรียบ
มีเกณฑ์เสียทรัพย์สินมากมาย
แต่หลังวันเกิดไปเจ็ดธันวาคมจะเสียอีกมากกว่านี้
เสียอีกเหรอ จะเสียมากกว่านี้แต่ปีหน้า
งานจะดีงานจะเด่นจะกลับมาดังอีกรอบ
เรียกว่าเสียทรัพย์เพื่อแก้เคล็ด
ตามลักษณะดวงเป็นคนมีเสน่ห์ตกดาวสุก
มีความรักที่เกิดขึ้นไม่ถึงขั้นทอมดี้
แต่เป็นคนใกล้ชิดอยู่ด้วยแล้วมีความสุขสนุกสนาน
แต่ว่าคนที่ถูกพาดพิงถึงเรื่องที่ว่าไปสนิทสนมด้วยที่เป็นผู้หญิงเนี่ย

เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของครอบครัวของพี่นางเลย

ใช่แต่เขาบอกว่าเป็นเหมือนหนึ่งในแฟนคลับ
คอยตามติดเวลาพี่นางไปไหนออกงานที่ไหนเป็นคนสนิทอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ไม่เกี่ยวกับดวงอะไรนะดวงก็คือเรื่องดวงนะ

แล้วหมอดูคนนี้ก็บอกว่าแล้วเคราะห์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ
เกิดจากบริวารที่คิดคดทรยศหักหลัง

นู่นตรุษจีนปีหน้าค่ะ กุมภา
หนทางพ้นทุกข์ก็แนะนำว่าให้พี่นางให้อภัยให้ปล่อยวาง
ทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัวคือบุญกรรมที่ทำกันมาแล้วเท่านี้
ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายกันแล้วกันนะคะ โดยเฉพาะพี่นางสุริพรนะฮะ
ขอให้มีผลงานดีมาให้เราฟังเยอะกันแล้วกัน
ค่ะเรื่องราวความรักมันมีหลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะ ครับ